คโปร์ที่คุณก็บอกว่าไม่ค่อยจะมี

ออทำไมนะเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไร
หลังจากที่สิงคโปร์เนี่ยนะเขาได้แบบยกระดับการควบคุมไวรัสโคโรนา
โดยมีจำนวนผู้ติดเชื้อในสิงคโปร์มากกว่า ห้าสิบ รายแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็กักตุนอาหารกันแบบสุดฤทธสุดเดช
หน้ากากอนามัยนี่แทบจะไม่เหลือเลยนะคะ

โอ้โหคุณเอ้ยคนสิงคโปร์นี่เขารักความสะอาดมาก

จนทางการของสิงคโปร์ต้องออกมาเตือนบอกว่า

มันไม่ได้น่ากลัวกว่าอีกคนเนี่ยการตนกเนี่ย
มันเลยน่ากลัวไปกว่าไวรัสแล้วนะตอนนี้ ไว้เออก็ต้องป้องกันนะ ก็เข้าใจ

แต่ตอนนี้มันเกินไปมันมากไปเพราะว่าอะไรรู้ไหม มีรายงาน
ที่ขาดตลาดไปแล้วในสิงคโปร์ก็ตกใจมันเกี่ยวอะไรล่ะ
มันเป็นไวรัสแล้วก็ไปร่วมเพศกันหรือยังไง
คุณรู้ไหมว่าในร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะตามเชลล์ที่ขายถุงยางเนี่ยไม่เหลือเลย

ก็ชาวสิงคโปร์บางส่วนนี้นะคะเขาก็เอาไปใช้สวมนิ้ว

ป้องกันเชื้อโรคอะไรต่างนานา

แทนที่เขาจะใส่ถุงมือให้มันเหนอะให้มันแบบไม่ใช่อึดอัดใช่ไหม
นางก็ใส่นิ้วแทนนิ้วโป้งไปยันนิ้วก้อย

ก็จะได้ไม่ต้องแบบว่าสัมผัสโดยเนื้อไปโดนเลย
โดยใช้วิธีการเอานิ้วเนี่ยแตะอย่างเช่น
นี่ลิฟต์อย่างนี้เป็นต้นแค่นั้นเอง
ซึ่งก็เป็นการป้องกันอย่างไม่ถูกหลักอนามัยนะคะจะบอกให้
และเป็นเรื่องของการสิ้นเปลืองมาก
เราฟังแล้วก็กรุณาอย่าทำแบบนี้นะคะแล้วมันดูน่าเกลียดก้นอะ